ไอ้กระสุนปืนคอครับ

มันตกมาที่ฝั่งไทย

ที่แม่เสลียงแม่ห้องศรนะฮะ

พันเอกสุจินทรัพย์สิน

ท่านเปิดเผยว่าช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะฮะ

ขนาดคอหกสิบมิลลิเมตร

คือถ้าทิศทางเนี่ยทหารเขาดูมันมาจาก
ทางด้านฐานดากวิน

เข้ามาตกในเขตไทยในพื้นที่ทางเหนือ
ของบ้านท่าตาฝั่งนะครับ

จึงสั่งการให้กองร้อยอาวุธหนัก
นำเครื่องยิงอาวุธหนักไปสนับสนุนทหาร

ส่วนสาเหตุการยิงปืนคอเข้ามาในฝั่งไทย

แล้วก็ยังไม่ทราบว่าเป็นของทหารเมียนมา หรือทหารกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ที่โจมตีฐานดาร์ก
มาฮะ ขณะนี้ชาวบ้านท่าตาฝั่งกลัวสิครับเป็นผมผมก็กลัวฮะระเบิดมาตกเนี่ย คือตอนนี้ไปอยู่ที่เนี่ยครับจุดหลบภัย
เป็นพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวก่อนนะครับพันเอกสุจินท่านระบุบอกว่า
ทางหน่วยได้แจ้งไปยังศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมา
ด้านจังหวัดแม่ห้องศรแล้วนะครับ ให้ทำหนังสือประท้วงไปยัง
ว่าเหตุการณ์นี้ต้องพิสูจน์ให้ได้นะว่าใครทำว่าเป็นฝ่ายใด
แล้วก็ราศดรเมียนมาตอนนี้ที่เขาหนีภัยการสู้รบข้ามมายังฝั่งไทยแล้วเนี่ย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า คนตอนนี้นะครับ ทหารไทยนะฮะ
เขาก็จัดให้อยู่ในพื้นที่รองรับชั่วคราวสี่แห่งในพื้นที่อำเภอศพเมยและอำเภอแม่เสรียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ผมเองเคยไปติดตามการทำงานของทหารบนพื้นที่สูงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ค่ะ
ไปอยู่ก็ลำบากนะฮะผมเนี่ยตอนนั้นที่ไปทำนะ
รู้ไหมว่าข้างบนนั้นเขากินอยู่ยังไงเขาต้องเอาอาหารน้ำดื่มทุกอย่าง
แล้วก็ให้สัตว์ต่างสัตว์ต่างในที่นี้ก็คือล่อ เออ
ทำไมต้องใช้ล่อเพราะล่อมันอดทนมันขนของ
ค่อยค่อยปีนขึ้นไปครับคุณผู้ชมครับปีนปีนปีนขึ้นไปผมเนี่ย
ระยะทางสิบกิโลถ้าเป็นทางลาบแบบนี้นะเดินสบาย
สิบกิโลเดินได้ นี่สิบกิโลครับทางแบบนี้ฮะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะมันปวดตรงนี้ไปหมดนะครับ
กี่ชั่วโมงคะเนี่ย ทั้งวัน โอ้โหทั้งวันนะครับ
ทั้งวันขึ้นลงอะทั้งวัน ปวดขา ปวดขา
ทหารที่อยู่บนนั้นเขาลำบากครับแล้วตอนนี้ต้องส่งกำลังใจไปนะฮะ
เพราะว่าแม้ว่าจะไม่เป็นสถานการณ์ในบ้านเราแต่มันติดกันอะ